เอาละครับคุณผู้ชมครับร้านทองขยับเข้ามาใกล้ทีวีเปิดเสียงให้ดังหน่อย
เพราะตอนนี้นะฮะจริงมันเป็นมุกเดิมที่วนเอากลับมาใช้ใหม่นะครับ
เป็นการหลอกซื้อทองนี่ผู้ชายนั่งอยู่ในร้านทองมาขอซื้อทองบอกจะเอาไปแจกพี่แจกน้อง
ส่วนผู้หญิงที่มาด้วยกันทำกันเป็นขบวนการไปธนาคารบอกเดี๋ยวเอาเช็คเข้าให้ร้านทอง
โอ้โหมันแสบจริงเนียนจริงนะฮะ
นี่คือร้านทองศรีรุ่งเรืองในอำเภอเมืองหนองคายครับ
อย่างที่บอกไปนะฮะผู้หญิงเนี่ยแยกไปธนาคาร
เจ้าของร้านตรวจสอบกับพนักงานธนาคารก็ได้รับแจ้งว่ามีตัวเลขย้ำ
สองล้านเก้า เข้าแล้วนะจ๊ะ อ้าวก็มี ตัวเลขแล้ว

นี่ออกไปสวยเลยออกไปหล่อเลยไม่ต้องรีบร้อน
ไอ้ชิงทองเนี่ยมันต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกไปใช่ไหม
อันนี้หันมายกมือไหว้ขอบคุณครับผมไปก่อนนะครับ

ใช่ไงนี่แหละฮะไปเสร็จปั๊บ
เอ้าพอไปดูเรื่องของเงิน มันเบิกเงินไม่ได้
เบิกเงินไม่ได้เพราะเป็นเช็คเคลียร์ริ่งนะฮะ
รู้ตัวว่าโดนหลอกก็ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้เมื่อวานนี้
วันนี้ครับพลตำรวจตรีพุทธิพงศ์ มุสิกูลนะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองคาย

แต่ละหน่วยนะทำงานประสานกันไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียด
ตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วแต่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียด
เจ้าของร้านทองศรีรุ่งเรืองเนี่ยเล่าบอกว่า
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครั้งแรกในรอบยี่สิบปีนะ
คนร้ายทำทีมาซื้อทองเหมือนปกติเนี่ยเลือกใหญ่เลย
ทองรูปภัณฑ์ขอสร้อยคอทองคำเส้นละห้าบาทสิบบาท
น้ำหนักรวมแล้วร้อยหนึ่งอะ มูลค่าสองล้านเก้าแสนบาทครับนะฮะ ค่ะ
ก็ไม่เห็นหน้าคนร้ายนะนะครับแต่ก็คือเขาใส่หน้ากากอนามัย
จะขอให้ลดหน้ากากอนามัยก็กลัวโควิด

มันมีห้าบาทกับสิบบาท ห้าบาท

ร้อยบาทเนาะพอดีเมื่อวานตำ
แจ้งหนูว่าสองร้อย มันเวอร์ บางทีขาดไปก็ก็ไปเนาะ ค่ะใช่ จริงๆแล้วแค่ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
นี่มูลค่าสองล้านเก้าเนี่ยใช่ไหมคะตามนี้เลย
คือเขามานี่แบบมาคนเดียว เราก็ไม่เห็น
มาคนเดียวชิวๆเลย ชิวๆเลยค่ะ มาก็พูดทัก
กันปกติลูกค้าปกติทั่วไป ก็พูดปกติ โอเคเดี๋ยวขอเท่านี้ก่อน
เราขออีกนิดนึงครับเฮียเราเราเราไม่ได้ขอให้เขาเปิดหน้ากากเลยเหรอครับ
ไม่ได้เปิดครับก็กลัวเหมือนกัน ใช่ เราก็เราก็กลัวโควิดใช่ไหม
เอาจากหนองคายไปดูบุรีรำหน่อยคาดว่าจะเป็นขบวนการเดียวกันนะครับ
เจ้าของร้านทองที่อำเภอนางรอง ถูกโดนหลอกเหมือนกัน
พฤติกรรมการก่อเหตุมีผู้ชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
มาขอซื้อทองแท่งด้วยคราวนี้ทองรูปภัณฑ์โอ้โหคราวนี้น้ำหนัก
สองร้อยบาทฮะ เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ยซื้อซื้อเยอะไง ซื้อเยอะแล้วนี่คล้ายกันจริงๆนะ
ดูการแต่งกาย แต่นี่หน้าหน้าชัดแบบนี้นี่ เออคนเดียวกัน
หาไม่ยาก แต่บุรีรำเนี่ยน้ำหนักสองร้อยบาทโดนไปห้าล้านแปดครับ
โอ้โหห้าล้านแปดอ้างว่าเท่าแก่จะซื้อไปแจกลูกน้อง
ร้านทองก็เอาทองมาให้เลือกผู้ชายคนนี้นะก็ติดต่อนะฮะ บอกว่า
เนี่ยขอชื่อเจ้าของร้านหน่อยเดี๋ยวจะโอนเงินเข้าบัญชีให้
ผ่านไปสิบนาทีตึ้งตัวเลขเข้าแล้ว ตัวเลขเข้าแล้วห้าล้านแปดแสนบาท ค่ะ
ปักสมุดดูแล้วก็โทรสอบถามพนักงาน
ก็พบว่ามีการเขียนเช็คเข้าบัญชีจริง
ซึ่งต้องใช้เวลาในการเคลียร์ริ่ง
จึงแจ้งไปทางร้านว่านะฮะต้องการเงินสด
คาดว่าคนร้ายไหวตัวเนี่ยเพราะเพราะว่าท่านท่านตรวจสอบละเอียดนะครับ
แล้วมันเป็นยังไงฮะเอาเจ้าของร้านที่บุรีรำเล่าหน่อยฮะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่า สิบเอ็ดโมงกว่าพอยอดเบสเซจมา
ถูกต้องค่ะก็ให้เด็กออกไปให้เด็กไปรอที่แบงค์เพื่อปรับสมุด
พอปรับสมุดเสร็จยอดเงินมาก็เลยโทรหาพนักงาน
พนักงานเลยถามว่าพี่ขอรบกวนเช็คนิดนึง

เขาบอกว่ามันเป็น clearing check พี่จะพี่จะถอนตังค์ได้ก็ต่อเมื่อหลังบ่ายสองโมง
อะงี้พี่รู้แหละคือผมจะมีช่องว่างว่าระหว่างนั้นสามารถดึงกลับอะไรได้หมดถูกต้องค่ะ
เราก็เลยอะเอาไงดีเราก็เดินตอนนั้นไม่ได้คุยตรงนี้เรารู้แล้วเราไปคุยหลังร้าน
โทรหาแบงค์ใช่เรารู้แล้วแหละว่าสิบแปดมงกุฎแล้ว เขาก็มาเร่งเด็กพนักงานตรงนี้แหละว่า
เอาของมาเลยได้ไหมไม่ต้องแพ็คไม่ต้องห่อเลยหรอกทางเท่าแก่เขาโทรมาตลอด
เราบอกโอเคค่ะกำลัง โอ้โหนี่นี่รอบคอบจริง ค่ะ ฮะ หนองคายโดนไปแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้บุรีรำใช่ไหมมีรายงานข่าวว่าสุรินทร์ก็โดนฉะนั้นร้านทองในภาคอีสานนะฮะระวังไว้ผู้ชายคนนี้
กับพฤติกรรมที่เราอ่านให้ฟังไปครับ ค่ะแต่ตำรวจรู้แล้วนะคะล่าสุดว่าเป็นใครแต่ ลักษณะแบบนี้ อ่า
ร้านทองก็ต้องตรวจเช็คให้ดีๆ ตัวเลขในบัญชีไม่ได้ยืนยันนะ ว่าใส่เงินสดเข้าไป ใส่เป็นเช็คเคลียริ่งนะคะ ฮะ ครับ